เอาล่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราจะได้ลุ้นกันแน่นอนนะคะว่า
เจ้าแม่กลับมาแล้วจะมีอะไรดีแต่ว่า
พอเราเห็นเจ้าแม่ใบตองไปที่เบาะน้ำศักดิ์สิทธิ์กันแล้ว
ดิฉันก็มีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์อีกเหมือนกันตรงไหนจ๊ะ
แต่ว่าเขาว่ากันว่านะบ่อน้ำนี้เนี่ยช่วยในการรักษาโรค
เนี่ยค่ะไปที่ศูนย์แพทย์แผนไทยน้ำผู้ร้อนเข็มจังหวัดกระบี
อยู่ที่ตำบลห้วยน้ำขาวอำเภอคลองท่อม
คือช่วงนี้ภาคใต้ฝนตกหนักมากเลยนะ
เฉพาะภาคใต้ฝั่งอันดามันเนี่ย
ฝนตกแบบนี้ชาวบ้านเขายิ่งคึกคักโดยเฉพาะทั้งนักท่องเที่ยวด้วยนะ
แล้วก็ที่สำคัญคือคนป่วยค่ะ
คนป่วยที่มีอาการปวดเมื่อย
เหน็บชาเป็นอำมพลึกอำมภาษณ์เนี่ย
เขาพากันมาแช่น้ำผู้ร้อนเข็ม
วิวบรรยากาศเหมือนต่างประเทศเลยนะคะ

ไม่ต้องไปแช่ออนเซนยี่ปงญี่ปุ่น

เพราะว่านอกจากให้ความอบอุ่นกับร่างกายแล้วเนี่ยนะคะเขายังเชื่อว่ายังเป็นการช่วยในการบำบัดรักษาโรคได้ด้วย
เราก็เลยไปเลยค่ะไปให้ถึงที่นะคะไปคุยกับพนักงานเก็บค่าผ่านทางน้ำพุร้อนเข็มเขาก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าผู้ที่มาใช้บริการส่วนใหญ่เนี่ยนะก็จะเป็นผู้สูงอายุหรือคนป่วยที่มารักษาตัว
คือมาอยู่นี่ไม่ได้มากันวันสองวันนะหลายคนเนี่ยมาพักมาอยู่กันเป็นอาทิตย์เป็นเดือนกันนะคุณ
บ้างก็มาเป็นแบบครอบครัวก็มีมาเป็นคู่มาเป็นเดี่ยวเอาก็แล้วแต่มากันได้หมดเลย
ส่วนคนที่มาแล้วก็บอกประทับอกประทับใจหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นวิวก็ดี
บรรยากาศก็ดีได้แช่น้ำสบายสบายแต่ที่สำคัญอัตราค่าบริการสำหรับคนไทยเนี่ย
แค่ยี่สิบบาทอะน้องเชอรี่ โอ้โหถูกแสนถูกคุณผู้ชมค่ะแลกกับวิวหลักล้านขนาดนี้
ส่วนต่างชาติเองก็ไม่ได้แพงนะหนึ่งร้อยบาทขาดตัวสำหรับชาวต่างชาติสบายเลยอะ
ทีนี้ต้องไปคุยกับทางคนที่เข้ามาใช้บริการเข้ามาลงแช่น้ำบ้างเขาบอกว่า
เนี่ยนะเขาเชื่อกันว่าถ้าได้มาแช่น้ำผู้ร้อนเข็มแล้วเนี่ยนะ
อาการป่วยต่างก็จะดีขึ้นตามลำดับ พอหลายๆคนมาแช่แล้วดีขึ้น
เขาก็บอกต่อบอกต่อกันไปแบบนี้ไงปากต่อปากหูถึงหูอุ้ย
หลั่งไหลกันมาไม่ขาดสายโดยเฉพาะช่วงวันหยุดแล้วก็ช่วงหน้าฝนแบบนี้
คือฝนมันก็ตกลงมาก ไม่สิน้ำมันจะเยอะ ว่าปกติ อ๋อน้ำมันเยอะ
น้ำมันเยอะนะคะก็เลยถือว่าเป็นโอกาสดีที่เหมาะสำหรับทุกคนแหละ
คนอยากดูแลสุขภาพก็มานะคะคนที่อยากจะมาท่องเที่ยว
มาพักผ่อนมาผ่อนคลายก็มาได้แล้วก็ดีต่อคนในชุมชนด้วย
สร้างรายได้ให้กับคนในชุมชนในเรื่องของการมาพักผ่อนแบบนี้ได้กว่า หนึ่งหมื่น บาทต่อวันนะ
เออต้องพูดไปแบบนั้นนะ ถือว่าสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านในพื้นที่ด้วยนะคะ
เพราะว่าโฮมสตรงโฮมสเตย์ที่พักต่างก็เข้าพักกันเต็มไปหมดเลย
และทางเจ้าหน้าที่หรือว่าชาวบ้านเนี่ยพอได้รายได้ตรงนี้มาก็จะนำไปพัฒนาพื้นที่พัฒนาชุมชนให้ดียิ่งขึ้น
เรื่องของความสะอาดเรื่องของสิ่งแวดล้อมเขาก็จะเอาเงินส่วนนี้แหละค่ะมาพัฒนาดูแลนะคะ
อาจจะเข้มกว่าเดิมก็
ไม่ได้เค็มเกลือนะเค็มจากขี้ไข่ ไม่แน่

ต้องลองดูนะเพราะน้ำผู้ร้อนเค็มด้วย

แล้วไงฮะต้มไข่ กินต้มไข่ไปด้วยต้มมาม่าอันนี้ยังไม่ได้นะเขาไม่อนุญาตนะ
เดี๋ยวรอดูต่อไปว่าในอนาคตเนี่ยอาจจะมีต้มไข่ได้นะคะ
อยากได้ไข่เค็มชายานู่นเลยสุราธานีติดกัน ลงไปใกล้กัน